เดินสายวัฒนธรรมจัดขึ้น
ที่บริเวณลานหน้าที่ว่าการอำเภอฝางนะครับ
ก็ตอนนี้นะครับเขาจัดงานนี้ขึ้นมาทางเทศบาล
เวียงฝางก็มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมนโยบายของรัฐบาล
ต้องการให้ประชาชนนั้นมีความเป็นอยู่ที่ดี
ส่งเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนด้านเศรษฐกิจนะครับ

จัดเอาไว้ให้สำหรับเป็นถนนคนเดิน
เดินกันให้ขาลากกันไปเลยครับ
อาหารพื้นเมืองนี่เพียบไปหมดเลยนะครับ
สามารถเลือกสัญหาแล้วก็ไปชม

การแสดงศิลปะวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่นของเมืองฝางเนี่ยนะครับ

ที่ติดกับชายแดนประเทศเพื่อนบ้านด้านทิศเหนือ
แต่ก็มีความหลากหลายด้านศิลปะวัฒนธรรม

เออนี่ลูกชุบ ลูกชุบเหรอ
เมื่อสักครู่ก็มีซูชิใช่ไหมอาหารญี่ปุ่นก็มีคือ

ความหลากหลายวัฒนธรรมจริงอันนี้อะไรคะ
อันนี้ผมต้องยอมรับว่าผมไม่ทราบจริง

เห็นมีอันหนึ่งที่เขาห่อใบตองอยู่น่าจะเป็นจิ้นไหม

เดี๋ยวฉันเดาเอานะแต่อยากเห็นเหมือนกัน
ก็ต้องลองไปดูว่ามีอะไรอร่อย

ไปเที่ยวมาแล้วก็เล่าให้เราฟังหน่อยว่ามีอะไรกันบ้าง

งานถนนคนเดินสายวัฒนธรรม

ตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ห้าพฤศจิกายน
จนถึงวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า มีนาคมปีหน้า
ปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ยาวไปถึงปีหน้าเลย

ไปมาแล้วก็เล่าให้ฟังหน่อยแล้วกันว่ามีอะไรบ้าง
โอ้โหดูสิถนนแบบเป็นสายยาว

เดินไปกลับก็หนึ่งกิโลพอดี

กินไปตลอดทางออกไปตลอดทางเลยค่ะ

รอบที่สามรอบที่สี่น่าจะกลิ้งแล้วล่ะ
ไปก็ทยอยไปไปหลายวันแล้วกัน